กลับมาดูสถานการณ์ในบ้านเราเรื่องที่เราตามกันต่อเนื่อง
การหายตัวไปของผู้อำนวยการกองการศึกษาอบตชำที่จังหวัดศรีสะเกษ
ก็ยังเห็นครอบครัวนะคะยังคงปูพรมที่จะค้นหาตัว

ล่าสุดก็เลยต้องหันมาพึ่งศัยศาสตร์นะคะ
เพื่อหวังว่าจะได้พบร่างหรือว่าได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมค่ะ
ช่วงกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครอบครัวของนางสาวจุธาพรอุ่นอ่อน
ผู้อำนวยการกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลชำ
อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
ก็ค้นหาแบบปูพรมกันทุกพื้นที่เลยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่สามารถจับพิกัดสัญญาณโทรศัพท์ได้
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ช่องตามาเลียภูมะเขือ
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
รวมทั้งพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย

ก็เลยทำให้ทางครอบครัวนางสาวจุธาพรตอนนี้
หันไปพึ่งศัยศาสตร์อีกทางหนึ่ง
รวมถึงไม่ว่าใครจะแนะนำอะไรครอบครัว
ก็จะลงพื้นที่ไปค้นหาทันทีนะคะ

ทางครอบครัวก็ออกค้นหาทุกที่ที่คิดว่าลูกจะอยู่

เพื่อหวังจะได้พบลูกค่ะ
เพราะว่าหาบ่เจอไง หายามใดก็บ่เจอจักเทื่ออยู่ไสก็ต้องนำหาหมอมาเฮ็ดให้เห็นลูกจังซี่นะ อยู่ไส
ต้องยอมหาสิหลายหมอไปไหนก็ต้องยอมหาเพราะว่าต้องการอยากเห็นลูก จำได้ไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหามาเท่าไหร่แล้วคะ โอ้ยเป็นสิบสิบยี่สิบแหละเออ

มีชาวบ้านบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าผิดปกติ
ขณะกำลังไปขุดมันภายในป่าทาง

พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย
ก็สอดคล้องกับชาวบ้านรายนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาฝันถึงผู้หญิงมาขอความช่วยเหลือ
และให้หาคนมาช่วยภายในบริเวณเดียวกัน
ทางครอบครัวได้ยินอย่างนั้นก็ลงพื้นที่ไปค้นหาค่ะ มาขุดขุดมันค่ะ ค่ะ สองวัน สองวันที่แล้วค่ะ ค่ะ อืมก็กินแถวนี้เลย ประมาณเดือนไหนจำได้ไหมคะ สองวันที่แล้ว อ๋อกลิ่นมันเป็นลักษณะไหนเหม็นเน่าหรือยังไง อืมแล้วพี่คนไหนที่ฝัน ฝันว่ายังไงอะคะ ก็เหม็นเน่าค่ะ ฝันว่าเขาให้มาช่วย
เขาให้มาช่วยแล้วเขาว่าเขาอยู่แถวนี้ก็เห็นป่านค่ะ
โอ้ร้องลักษณะร้องไห้หรือ
เขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยช่วย
เขาขอร้องให้ช่วยเขาทีแรกปฏิเสธ
ปฏิเสธแล้วทีนี้เขาก็ขอร้องขอร้องจนยอมรับว่าต้องช่วย
เขามาร้องไห้ร้องอะไรไหมพี่หรือว่าก็มาปกติ
ค่ะพูดธรรมดาใช่ใช่เขาไม่ร้องไห้
ใช่เขาบอกว่าให้หาคนมาช่วยเขา
ทางครอบครัวก็ไปพยายามค้นหาอยู่ในบริเวณดังกล่าวถึงสามชั่วโมง
และเพื่อความสบายใจของครอบครัวนะคะทางทีมข่าวก็เลยประสานไปที่หมอปลาทันที
ทางหมอปลาตอนนี้ตอบรับแล้วนะคะยินดีจะช่วย
แล้วก็จะทำพิธีผ่านวีดีโอคอลช่วงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
โดยจะให้คนในครอบครัวเรียกชื่อแล้วก็นามสกุลของผู้ที่สูญหาย
กว่าหมอปลาจะสวดทำพิธีเสร็จและใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
กระทั่งตอนเช้าค่ะก็แจ้งว่าตอนนี้นางสาวจุธาพรคิดถึงลูกสาวมาก
แต่อยู่ในบริเวณใดนั้นต้องขอนั่งทำสมาธิอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อย่างไรก็ตามทางครอบครัวตอนนี้ยังไม่หมดหวังค่ะ
แล้วก็ยังรอคอยว่าจะมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมมาอีกค่ะ